คุณผู้ชมจากเตือนเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันมาดูคลิปนี้หน่อยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้สี่คนผู้ชายเนี่ยนะเขาหลังจากกลับจากเที่ยวสถานบันเทิงก็กะว่าเออจะหาอะไรทานตอนดึกๆก็ตั้งใจจะทานก๋วยเตี๋ยวกัน
ทีนี้ก็ทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านข้างถนน แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ ผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเนี่ยลูกศรเนี่ยอยู่ดีๆเดินมาที่โต๊ะที่ผู้ชายสี่คนเขานั่งทานอยู่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห นี่เห็นมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ เนี่ยคือเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย เดินมาถึงก็เตะก้านคอหนุ่มเสื้อดำที่อยู่ในกลุ่มสี่คนนีครับ้
ตีหนึ่งครึ่งของ เมื่อช่วงเช้าเอ่อเมื่อช่วงวันอาทิตย์เข้าสู่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะน้องชายกับเพื่อนเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากสถานบันเทิงเลยอะตัดสินใจหลังจากที่ที่กลับมาหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่า
ก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าตลาดแม่คือที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
กินไปแป๊บเดียวไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เดินมาถึงก็มาเตะก้านคอแล้วก็รุมทำร้ายอย่างที่เห็นนะคะ
ที่บอกว่างงเนี่ยเนื่องจากพี่ชายเขาบอกแบบนี้บอกว่า
น้องผมเนี่ยไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ชายเสื้อขาวเลย
ตอนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงก็ตั้งเป็นคำถามไงคะ
ว่าตอนไปเที่ยวสถานบันเทิงเผลอไปมีเรื่องเผลอไปคำเมนต์เผลอไปเหยียบเท้าใครหรือเปล่า
พี่ชายเขาบอกว่าเปล่าเลยนะน้องผมก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครที่สถานบันเทิง
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์อีกทางหนึ่งเผื่อชาวเน็ตเห็น
จะได้ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยตามหาผู้ชายเสื้อขาวคนนี้
พร้อมกับพวกจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ